จังหวัดจันทบุรีกันก่อนนะครับ

พกไว้เหรอ

แม็กซ์อยู่ไหม
เอาปืนมากราดยิงสมควรเขาขู่ไหมล่ะ น้องมันนั่นแหละเป็นตำรวจผมไม่สั่งมาแล้ว โอ้ ยลูกพวกหนู มันควักมีด มา ผู้ชายหัวเกรียนคนนั้นแหละ

สวมเสื้อกล้ามสีดำกางเกงยีนมีปืนเหน็บอยู่ที่เอว
นี่นี่ร้อยตำรวจตีทวีป

แม็กซ์อยู่ไหนแม็กซ์ป่ะเองแม็กซ์ป่ะใช่แม็กซ์ไหม
ผู้ชายเสื้อสีฟ้าเนี่ยมาคุยด้วยครับ
แล้วผู้ชายคนที่สวมเสื้อกล้ามถามกลับไปว่า

อีกฝ่ายก็ค่อยอธิบายอย่างสุภาพดูมือในมือ

มือกุมเนี่ยคนยืนเห็นไหม

คนชื่อแม็กซ์ก็นั่งแล้วก็พยายามคุยอธิบาย

มาเคลียร์ให้ลูกน้องแต่ตัวเองไม่ใช่ลูกพี่
เพราะตัวลูกพี่โทรมาขอโทษกับทางร้านค้าแล้ว

คุณผู้ชมดูพฤติกรรมของผู้ชายใส่เสื้อกล้ามให้ดีนะ
แล้วเดี๋ยวฟังอธิบายคำอธิบายของเขาตอนท้ายนะคุณผู้ชมนะ

ต่อมานักข่าวนักข่าวลงพื้นที่ครับคุณผู้ชมไปที่บ้านที่เกิดเหตุ
ไปที่บ้านที่เกิดเหตุอยู่หมู่เจ็ดตะบนทัพช้างอำเภอสอยดาว

ไม่เจอในแม็กซ์ผู้เสียหายแต่ไปเจอนัทพงศ์
นัทพงศ์หรือชื่อเอ็มอายุสามสิบสามปีนะ

คนถอดเสื้อที่ยืนกุมน่ะยืนกุมอยู่อะ
เล่าบอกว่าเริ่มจากในแม็กซ์มีปัญหากับคนงานสวน
คนงานในสวนที่ท้ายหมู่บ้าน
ไปทำกระจกแตกคู่กรณีก็เลยไปฟ้องในจ้าง
ต่อมาขณะที่ในแม็กซ์นั่งดื่มกินอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ในลักษณะเหมือนมาเคลียร์แทนคู่กรณี
แต่ท่าทีเนี่ยโอ้โหไม่น่าไว้ใจ

มือจับที่ปืนที่เอวตลอดเวลาเลย
คุณผู้ชมดูลองลองฟังเอ็มเล่าหน่อย

อันนี้เราคิดว่าสมควรไหมพกปืนมาแบบนี้
จากความคิดผมว่าก็ไม่สมควรหรอกครับไม่สมควรที่จะพกปืนมา
ถ้าจะมาเคลียร์ก็ต้องมา มากันดีมาคุยกันดี
แต่อันนี้เขาพกปืนมาแล้วก็ใส่เสื้อกล้ามมา ตัวหนึ่ง

ใช่ครับเขาเป็นตำรวจ
แม่ เมื่อกี้เราขึ้นไปแล้วว่าเป็นร้อยตำรวจตี
เขาเป็นตำรวจเหรอเขาเป็นตำรวจเหรอนะ นี่นี่พี่อ้วนนักข่าวของเราถามใหญ่เลยนะเขาไม่เจอกันนานนะพี่อ้วนนะ นัก
ผู้ชายที่สวมเสื้อกล้ามคือ ร้อยตำรวจตีทวีปครับ

คุณผู้ชมฟังคำชี้แจงของท่านหน่อย
คืนนั้นน่ะเหรอคุณผู้ชมดอมน้ำแข็ง
ได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาสก็เลยไปตรวจสอบไง

ก็ผมแต่งตัวไม่ได้แล้วผมรีบอะ
ผมเป็นรองสารวัตรสืบคุณเข้าใจไหม
ถ้าแต่งตัวให้เหมือนตำรวจมันก็เป็นรองสืบไม่ได้ดิ
พอแต่งตัวไม่เรียบร้อยเนี่ยก็เลยเห็นปืนที่พกอยู่ปืนที่พกอยู่
ยืนยันว่าที่ไปเนี่ยแค่ไปห้ามคู่กรณี
ห้ามคู่กรณีของคนที่เขาแจ้งเหตุไม่ใช่การคู
แต่หากชาวบ้านเนี่ยคล่องใจผมก็ขอโทษกันแล้วกัน
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ผมได้รายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบแล้ว
พร้อมรับการตรวจสอบหากสังคมต้องการความกระจ่างครับ นี่ก็เรื่องเป็นอย่างนี้ครับ ครับ อืม